ไปดูดีกว่าธุรกิจดารากันบ้างช่วงนี้นะคะ
หลายคนก็ต้องเอาตัวรอดกันแบบว่าสุดฤทธิเดียวนะ

ดูพี่คนนี้บ้างพี่สมจิตจงจอหอค่ะ
เขาก็มีธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันนะคะ

หลายคนคงเคยได้ไปชิมกันมาบ้างแล้วนะคะ
ก็ได้รับผลกระทบจากพิษโควิดเหมือนกันนะคะ
พี่สมจิตค่ะบอกว่าร้านโรตีชาชักของเขาเนี่ยก็เจอพิษโควิดเล่นงานเหมือนกัน
โดยบางวันค่ะเจ้าตัวก็รับหน้าที่เป็นคนขับรถไปส่งเอง
ซึ่งรายได้ก็พอเลี้ยงลูกน้องได้ให้อยู่รอดค่ะ
ร้านเปิดครับตอนนี้ก็นั่งได้แล้วนะ
ก็นั่งห่างกันนิดนึงครับ
แต่ร้านเนี่ยสำคัญที่สุดคือความสะอาด
แล้วก็ดูแลทุกอย่างให้สะอาดให้กรีนที่สุดครับ

เดี๋ยวเราอุทยานเปิดเมื่อไหร่ไปเที่ยวเขาใหญ่ไปพักตากอากาศ
ส่วนงานละครนะคะเริ่มกลับไปถ่ายทำใหม่บ้างแล้วค่ะ
โดยกองถ่ายก็จะตรวจเข้มเลยนะคะ
สั่งให้ทุกคนไปตรวจหาเชื้อโควิดกันก่อน

แล้วสำหรับค่ายมวยค่ะพี่สมจิตจงจอหอค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดนะคะอย่าเข้าใจผิดไป
เดี๋ยวโควิดซาซาเมื่อไหร่จะกลับมาเปิดอีกครั้ง
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะวอนเลยค่ะ
วอนสังคมเห็นใจคนวงการมวยด้วย

แล้วก็หาว่าเป็นตัวแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา
วงการมวยเนี่ยเป็นบุคคลต้นๆแรกๆเลยที่ออกมายอมรับ
ยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าผมติดเชื้อนะ

ทำให้ทุกคนรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคม
อย่าอย่ามองว่าคนวงการมวยนี่เป็นสิ่งไม่ดีครับ
เอาล่ะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว
นะคะทำปัจจุบันนี้ให้ดีดีกว่านะคะ

เรื่องของการรักษาความสะอาดความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
แต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางรัฐบาล